แม่บ้านพารวย
คุณดรีม พัชริยาบุญเกื้อ
เจ้าของไอเดียงานฝีมือสุดเก๋
เนรมิตเครื่องประดับและของใช้ธรรมดา
เพิ่มมูลค่าได้มากกว่าเท่าตัว

เข้ามาสู่ช่วงที่สองของแม่บ้านพารวยกับเรานะคะ
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะย้อนอดีตกลับไปในวัยเด็ก

การงานพื้นฐานอาชีพ

นี่เลยคุณดรีมจะมาสอนเราทำกระเป๋า

แม่รอดไหมไม่รู้แต่ถ้าใบเล็กแค่นี้แม่ใช้ไม่ได้นะ
คนนึกว่าพกกระเป๋าใส่ตังค์ไว้ข้างตัวตัวแม่ใหญ่อะ
ขอเปลี่ยนเป็นใบนี้แล้วกันนี่ คุณแม่ เอาใบใหญ่ โอเค โอเค ได้ เลยอ๋อเหรอแม่เลือกเหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็เอาก็งี้ดีกว่าเอา ก็ นี้เลยเป๋าตังค์ อะ เรา ต้องทำเริ่มต้นยังไงอะไรไงคะ ก็เอ่ออยู่
อุ้ยตายแล้วเราอยู่ใกล้เราต้องรีบโกย
เอานี่ติดรูปโลโก้หน้าแม่อย่างเดียวได้เลยไหมคะ

เนี่ยเนี่ย หน้าแม่น่าจะอันนี้ เลือกอะไร

การเป็นคนแก่คนเดียวนี่มันลำบากมากเลยอะ

เนอะมันแบบไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรมาวางก็ได้อะ
นี่มันติดมือมาเยอะเลยอะแล้วเราจะต้องใช้หมดเลยเหรอน้องดรีม
เราต้อง อยากได้โทนสีประมาณไหนก่อน
อ๋อ สีที่เราอยากได้

กาวเป็นธาตุน้ำกาวก็ขอเป็นสีแบบว่าสบายตา

อนค่ะ แล้วเราทำยังไงเอากาวยิงเอาเหรอคะ?

จากนั้นก็ติดกาวลงไปได้เลย
ดรีม อย่างนี้เราควรจะแปะไปที่ตรงนี้หรือว่าตรงนี้เลย อ่า ตรง ตรงนี้ เนี่ยประมาณนี้ค่ะพี่ ดรีม อ๋อโอเค ดรีม
เตือนลูกกาวหน่อยสิกระเป๋าใบแค่นั้นน่ะให้ผู้อันเบล

แล้วอย่างนี้ใส่อย่างนี้แล้วจะไปพกกระเป๋ากางเกงยังไงอะเดี๋ยวผู้หลุด

เนี่ยก็เอาอะประโยชน์ใช้สอยอะมั่วไปหมดเลยดีมดูสิดีม

อุ๊ย เราไม่ต้องติดเยอะได้ไหม
ไม่ต้องติดเยอะก็ได้ค่ะ

เอาเอออันนี้ดีกว่า น้อยไปหน่อย

อ๋อ เรื่องงานฝีมือเนี่ยสาวๆของเราตั้งใจทำกันสุดฤทธิ์
ไม่รู้ว่าจะออกมาแล้วหน้าตาจะสวยแซ่บขนาดไหนกันนะคะเนี่ย

เสร็จแล้วน้องดรีมตั้งราคาขายเลย
ถ้าใบนี้ก็ประมาณสามร้อยเก้าสิบ
โห

แต่ของคุณแม่ต้นทุนวัสดุถูกกว่า

โอ้แต่สีของน้องดรีมเขาสวยเนอะ

กาวคะเราจะซื้อไปทำฉากกั้นห้องเหรอคะกระเป๋า

เออแต่เกาก็ชอบนะน่ารักออก
เสร็จเรียบร้อยตามความตั้งใจของสาวๆ
ที่อยากเนรมิตกระเป๋าสานให้กลายเป็นกระเป๋าสุดเก๋

จะให้คะแนนความสวยงามของกระเป๋าสักกี่คะแนน